อีกหนึ่งคนที่คนจับตามองคือมันอาจจะไม่คุ้นเคยอะ

เป็นสอสอปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งเดียวป่ะฮะ

นี่นี่ นี่

ร้อยเอกธรรมนัฐบอกดูนี่ดูนี่ดูให้ดี

วันนี้ก็มันเป็นภาพที่ไม่ค่อยคุ้นเคยอะ

เป็นที่รัก

คือบางทีเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับ

ฮะ

คือบางทีภาพนิ่งมันบอกอะไรไม่ได้หรอก

อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายยกเว้นคนอยู่ในนั้นจริง
จะดูมุมที่ว่าแบบลืมหรือหลับตาอย่างนี้หรอ?
อาจจะตื่นวันนี้ตื่นเช้าไงแต่ปกติพลเอกประวิตรเป็นคนตื่นเช้ามากนะ
วิ่งได้วันละเป็นสิบกิโลนะ เขาก็ถามว่า
ครั้งหนึ่งท่านเคยสโตรก ท่านเคยส โตรกเมื่อก่อนคือเป็นคนที่แข็งแรง อ๋ อ
เป็นคนที่แบบเป็นแบบออกกำลังกายวิ่งวันละสิบสิบโลแล้วสโตรก
อืมความเสียหายก็เกิดขึ้นกับร่างกายได้ ด้านในเขามีปลั๊กเปิ๊กไว้เสียบ
ชาร์จแบตไว้ได้ไหมเนาะ มีที่ชาร์จแบตมีที่กด
ไม่เคยเห็นนะแม่หลายหลายคนไปโฟกัสหนึ่งคนคืออะไรรู้ไหม
ใครคะ อ๋อ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ นี่ไง
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งในรอบสิบเก้าปีนะ
แสดงว่าถ้าคุณอายุต่ำกว่าสิบแปด ยี่สิบเนี่ย
คุณจะไม่เคย คุ้นเคยกับนี่เลยไม่เห็น
คุณสุดารัฐเกยุรบัตรนี่ในรอบสิบเก้าไปเอาง่าย

ยังไม่เคยไปนั่งในฐานะสอสออะค่ะ

อยู่สภาเก่ายาวนานถูกต้องไหมฮะ

ที่คนขึ้นชื่อท่านผิดไงเป็นสอสอพักชาติ

ไง อ๋อชาติไทยพัฒนา

เออเออใช่ที่บอกว่าจะดันแดดดี้สิทธาขึ้นอะ